คุณผู้ชมค่ะอีกเคล็ดลับหนึ่งที่จะช่วยดูแลตัวเองในช่วงโควิดแบบนี้ก็คือการดื่มเครื่องดื่มสมุนไพร หลายสูตรเลยน้ำกระชายเอ่ยน้ำขิงอะไรก็แล้วแต่ค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าอยากจะบอกข่าวดีว่าที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะเขามีการต้มยาสมุนไพรแจกชุมชนโอ้โหและแถมแจกสูตรด้วยนะ ใครออืมอืม ยากรู้เตรียมปากกาเอามาจดเลยค่ะ ไปดูกันที่นี่เลยค่ะนี่เจ้าหน้าที่ของเราถือสมุนไพร

น้ำสมุนไพรนี่นึกว่าทำต้มยำ เออนึกว่าต้มยำปลาต้มยำไก่อะ เหมือน เลยอะ ค่ะเออ เออ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแต่ถ้าดูให้ดีอีกทีนึงโอ้โหมันหลายอย่างมากมันมีใบเตยด้วยมีมะกรูดทั้งลูกเงี้ย นะเป็นสูตรไหนเอา ครับ

มีขิงกระชายตะไคร้ใบเตยใบมะกรูด
ผลมะกรูดต้มและขาเอามาหั่นเป็นชิ้นชิ้นนะคะ
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเนี่ยต้มจนเดือด ใส่น้ำผึ้งด้วยอะ
น้ำผึ้งไปด้วย ขาดไม่ได้เลยค่ะ
ต้มจนเรียกว่าสุกกันพอดีประมาณสักสิบห้านาที
แล้วปรุงรสนิดหน่อยมีน้ำตาลทรายแดงประมาณสองทับพี
เกลือหนึ่งช้อนชานะคะครับรอให้ไฟดับก่อนนะ
ถึงจะใส่น้ำผึ้งไปเมื่อสักครู่นี้
มาสูตรที่สอง เอออีกหม้ออีกหม้อสูตรสอง
เรียกว่าก็จะแรงขึ้นมาอีกนิดนึง
เด็กอาจจะทานยากเพราะจะมีรสเผ็ดร้อนและขมนะคะ
วัตถุดิบนะคะประกอบไปด้วยตะไคร้ขาขิงดอกอัญชัน
ยกสวนเลยคุณ มีดอกอัญชันมาด้วย
ขาดไม่ได้เลยอะไรของสูตรนี้ก็คือฟ้าทลายโจร

แต่ว่าจะเน้นหนักไปที่ศูนย์พักคอยสิบศูนย์ของเทศบาลที่ รองรับผู้ที่กักตัวมาจากจังหวัดเสี่ยงนั่นแหละ
ใครที่ได้รับสมุนไพรไปดื่มเนี่ยก็ดื่มตามคำแนะนำนะ
ไม่ใช่คุณจะดื่มเอาดื่มเอาคิดว่าดื่มเยอะแล้วดีก็ไม่ใช่นะ

ห้ามดื่มเกินวันละสองขวดเปิดอ่านคำเตือนบนสลักก่อนดื่มทุกครั้ง

ก็เป็นคำแนะนำที่เจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขนะคะ
รวมถึงแพทย์แผนไทยเขาแนะนำมาไว้อยู่แล้ว
ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีตามแบบโบราณตามศาสตร์แพทย์แผนไทย
ที่ก็ดื่มกินกันมานานแล้วเรื่องของการต้มสมุนไพร
จริงก็อยากจะให้ไปศึกษาสูตรนะถ้าคนจะต้มกินจริงจัง
เพราะมันไม่ใช่ว่าจะหยิบอะไรใส่ก็ได้เพราะบางอย่างบางฤทธิ์มันอาจจะออกฤทธิ์แบบต้านกัน
แต่ว่าถ้าใครอยากได้สูตรนี้จริงเนี่ยก็ดิฉันคิดว่าเขาเปิดเผยอยู่แล้วแหละนะคะ

เอางี้ละกันคุณไปเสิร์ชหาดูเพราะว่าผมเพิ่งไปเห็นมา
ต้มยาสมุนไพรเจ็ดนางฟ้า
แล้วเอางี้ไหมเรากอหัวม้วนไหม
ก็หัวม้วนแล้วไปดูจะได้ดูสูตร
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเสิร์ชดูในอินเทอร์เน็ต
หรือว่าน้ำสมุนไพรเจ็ดนางฟ้าอย่างที่ผมบอก
มันจะขึ้นมาเลยว่าต้องใส่อะไรบ้าง

แล้วบางบ้านก็ทำเองเพราะมันทำง่าย
จริงก็คือต้มแล้วก็ใส่ขวดแล้วก็แช่ตู้เย็นเก็บไว้
หรือบางคนจะไปผสมน้ำผึ่งมะนาวอะไร
มันดื่มง่ายผสมผลไม้อย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน
หลายคนมีหม้อมีต้มอะไรกันแล้วนะ
หลายคนเริ่มทำถ้าอยู่บ้านช่วงนี้ก็ลองหามาทำกันดูได้นะคะ
แต่ห้ามดื่มเกินวันสองคนดื่มวันสลักก่อนถึงค่ะ

ห้ามดื่มเกินวันละสองขวดก็พอแล้วไม่ต้องพูดเร็ว
ก็เวลาเห็นเขาพูดเร็ว